คุณผู้ชมออกมาเตือนกันหน่อยนะคะสำหรับสายเขียวทั้งหลาย
ย้ำตรงนี้เลยนะคะว่ากัญชาณตอนนี้
ยังคงเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทห้าผิดกฎหมายอยู่นะคะ
หลายคนโดนจับไปแล้วนะว่าอ้าวผมมีกัญชาไว้ในครอบครองไม่ได้

ก็ไหนนโยบายออกมาแล้วไงนั่นนโยบายหาเสียงนะคะ
ยังไม่ได้ออกมาเป็นกฎหมายยังไม่ได้ออกมาเป็นตัวตน
เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครมีกัญชาใครปลูกกัญชาผิดกฎหมายค่ะ
ซึ่งเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบรามยาเสพติด
เขาออกมายืนยันแล้วมันมีกรณีที่ตำรวจชุดป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
สถานีตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรี
พร้อมกับทหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคเจ็ด
ไปตรวจค้นในที่ทำการมูลนิธิข้าวขวัญ
จับตัวนายพรชัยชูเลิศเจ้าหน้าที่มูลนิธิ
กัญชาสกัดกัญชาบดแห้ง
แล้วก็เมล็ดกัญชาตากแห้งบรรจุถุงด้วย
ก็ไปตรวจค้นแล้วก็ยึดของมาได้เนี่ยสามเมษายนที่ผ่านมา
และเตรียมจะออกหมายเรียกนายเดชาสิริพัฒน์

เพื่อแจ้งข้อหาร่วมกันผลิตกัญชาและครอบครองกัญชาโดยไม่ได้รับอนุญาตด้วย
นายอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
ก็ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กทันทีเลย
เพราะว่านโยบายสายเขียวมาจากพักนี้

บอกว่าเขาขอรับผิดชอบเอง
จะเป็นคนประกันตัวและต่อสู้คดีตามกระบวนการยุติธรรมให้กับ
นายเดชาสิริพัฒน์และนายพรชัยชูเลิศเอง
ยืนยันว่าพักภูมิใจไทยจะดำเนินการแก้ไขกฎหมาย
ให้ประชาชนมีสิทธิ์ปลูกกัญชาเป็นพืชเศรษฐกิจได้
เพื่อใช้เป็นยารักษาอาการป่วย
ทีมงานของนายเดชาประสานมาที่พักภูมิใจไทยได้เลย

เช่นเดียวกันกับนายอาทิตย์อุไรรัฐอธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ
โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
เรียกร้องตำรวจอย่าดำเนินคดีกับนายเดชา

แล้วก็ตั้งคำถามด้วยว่าทำไมจับในขณะอยู่ในช่วงนิรโทษกรรมล่ะ
นอกจากนี้กลุ่มมูลนิธิเกษตรกรรมยั่งยืนมูลนิธิเพื่อผู้บริโภค
เมษายนไปแล้วแล้วก็เพื่อที่จะต่อสู้คดีของนายเดชา

ด้านนายนิยมเติมศรีศุกร์เลขาธิการปปศยืนยันเลยว่า
ณเวลานี้กัญชายังคงเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทห้า
ไม่ว่าจะผลิตนำเข้าส่งออกจำหน่ายครอบครองหรือว่าเสพ
ถ้าไม่ได้รับอนุญาตถือเป็นความผิดตามกฎหมายทั้งนั้น
บุคคลหรือองค์กรที่จะดำเนินการเพื่อใช้ประโยชน์ทางการแพทย์
หรือการศึกษาวิจัยจำเป็นที่จะต้องขอ
และได้รับอนุญาตจากเลขาธิการออยก่อน
โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการควบคุมยาเสพติด
ให้โทษอนุญาตเมื่อไหร่คุณถึงจะทำได้นะคะ